จะให้ดูคลิปต่อไปนี้จริงก็มีการนำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวาน

พนักงานที่อยู่ในโรงรับจำนำของรัฐเนี่ยที่นั่งนับเงินอยู่เนี่ย
เขาเอาเงินของลูกค้าไปหรือเปล่า
เงินก้อนนี้สี่หมื่นห้าเป็นของแม่ค้าขายผัดไทย

แต่นับไปนับมาพนักงานบอกว่าขาดสองพัน
แต่แม่ค้าผัดไทยบอกว่าฉันนับมาดีแล้วมันครบสี่หมื่นห้า
นี่ เขาบอกว่ามันมีปัญหาใบที่สิบเก้ากับใบที่ยี่สิบ
คุณผู้ชมดูเขาบอกว่าพนักงานฮุบเงินไปในช่วงของใบที่ยี่สิบ
จังหวะนี้เอ๊ะทำไมหยุดเอ้ยพับทำไมพับทำไมอ้าวแล้วไปไหน

อันนี้คือเจ้าของเงินเขาไปขอคลิปมาจากโรงรับจำนำของรัฐย่านสะพานใหม่
ที่เขาไปถ่ายเขาบอกว่าเอ้าทำไมมันมีจังหวะใบยี่
ทำไมพนักงานถึงพับนี่นี่เขาพับไปแล้ว

ลูกค้าบอกอ้าวก็ฉันนับมาดีแล้ว สี่หมื่นห้า

ทั้งเครื่องทั้งคนยังขาดอยู่
แล้วมือไปข้างล่างทำไมนี่นี่นี่
อันนี้คือเป็นสิ่งที่สงสัยอยู่

คนดูบางท่านได้เห็นคลิปแล้วก็ยังคงสงสัยอยู่แต่
พนักงานยืนยันฉันไม่ได้เอาเงินของคุณไป

อันนี้มันคือคลิปวงจรปิดที่ เห็นว่าพนักงานที่เคาน์เตอร์เขานับเงินอยู่
อันนี้คือสถานธนานุเคราะห์บอกได้แล้วนะฮะ
เพราะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วนะอยู่แค่อ่า
แถวสะพานใหม่ลูกค้าเขาสงสัยว่าเอ๊พนักงานยักยอกเงินเขาหรือเปล่า

แล้วก็รวบเงินทั้งปึกเดียวกันใส่เครื่องนับเงิน
ก็สังเกตว่ามีช่วงหนึ่งเนี่ยพนักงานเอามือขวาลงไปข้างล่าง
แล้วยื่นมือเข้าไปที่ใต้โต๊ะนะครับ
คนที่เอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยเขาเป็นเจ้าของเงิน
ชื่อว่าคุณพากามาศนวะสายศรีอายุสามสิบเอ็ดปี

กลางวันเธอขายผัดไทยกลางคืนเป็นนักร้องตามร้านอาหาร
ทำไมต้องทำแบบนี้โอ้โหโควิดมันหนัก
ค่าใช้จ่ายไม่พอใช้จ่ายมันโอดค่าเทอมลูก
ค่าเช่าบ้านโอ้มากมายเหลือเกินสุดท้ายตอนแรกเนี่ย
ก็เลยเอาทองเนี่ยสองบาทไปจำนำไว้
ตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะเอาออกมาสี่หมื่นห้า
เธอทำงานเก็บเงินทั้งผัดไทยทั้งร้องเพลง
เอาได้เงินแล้วสี่หมื่นห้าจะไปถ่ายทองคืน
พอเอาเงินเนี่ยตอนจะไปเอาเงินติดตัวไป สี่หมื่นห้าพัน กับห้าร้อยกว่าบาท

แต่พอเอาไปถึงพนักงานบอกว่าเอ้าหายไปสองพัน
งงว่าหายได้ยังไงอะฟังเสียงของเขาหน่อย

หนูได้ห้าหกร้อยบาทเนี่ยมันเหนื่อย
แล้วกว่าหนูจะเก็บเงินทั้งชีวิตหนู
หนูมีทองสองบาทได้มันเหนื่อยมาก
หนูหนูรักทองของหนูหนูต้องการเอามันคืนมาเนี่ย
แล้วเงินสองพันนี้มันหายไปโดย
โดยมีพิรุษที่หนูติดใจสงสัย
แล้วพอหนูขอกล้องจากเขาหนูเห็นในกล้อง
หนูเห็นอะ มันชัดเจนอะ
คนที่ลงจำนำเขาก็พูดหลายคนช่วยกันพูด
หนูก็ไม่ยอมเพราะหนูเห็นว่ามันไม่ใช่
หนูก็หวังมาพึ่งโรงพัก
ว่าที่สิ่งที่หนูเห็นให้เขาช่วยหนูหน่อย
เธอร้องไห้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะและอย่างที่ผมบอกไปว่าเธอบอกว่าเธอจำแม่นมาก
ว่าเธอเนี่ยเตรียมเงินไป สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทจะไปถ่ายทอง
เพราะตอนจำนำไปมันสี่หมื่นห้าก็นับดีแล้วนับสองรอบเลย
มันสี่หมื่นห้าพันกว่าบาทนะเป็นแบงค์พันสี่สิบห้าใบแบงค์ร้อยห้าใบ
แบงค์ยี่สิบสามใบแล้วก็เหรียญบาทอีกสามเหรียญ

พอเอาเงินไปให้ทำไมบอกว่าหายไปสอง
เธอก็ยืนยันว่าเธอนับไปถูกต้อง
พนักงานก็ยืนยันว่าไม่ครบนะค่ะ
ด้วยความที่อยากได้สร้อยคืนก็ไปหาเงินไปกดเพิ่มมาอีกสองพันอะ
ก็มาให้เขาเพิ่มไปอีกสองพันจนครบตามที่พนักงานเขาบอกมา
พอกลับไปบ้านเล่าให้แม่ฟังก็เลยสงสัย
ก็เลยกลับไปที่สถานธนานุเคราะห์สะพานใหม่ไปขอดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปเจอที่เราเห็นก็คือจังหวะใบที่ยี่สิบ
ที่เหมือนมีการพับอะไรแบบเนี้ยเธอก็เลยเอาหลักฐานเนี้ย
ไปแจ้งความที่สนบางเขนนะฮะทีนี้เราต้องฟังความสองด้าน ใช่
ไปฟังผู้จัดการสถานธนานุเคราะห์เก้าชี้แจงกันหน่อย
คุณพัทรชัยจันศรีเขาบอกว่าไอ้แบงค์พันธุ์ที่มีปัญหาเนี่ยมัน
คือใบที่สิบเก้ามันพับอยู่ เขาชี้แจงว่าตอนนับเนี่ยมันพับอยู่
พนักงานเห็นก็เลยคลี่ออกแล้วใบที่ยี่สิบก็วางอยู่บนโต๊ะ
จากนั้นก็นับใหม่อีกหนึ่งกองที่อยู่ในมือก็ได้ทั้งหมดเนี่ย
ใบ ซึ่งมันก็ขาดไปสองใบ เนี่ยคุณผู้ชมดู
แต่จังหวะที่เราภาพที่มันเห็นเหมือนจริงมันไม่ได้พับอยู่เนอะ
มันเหมือนมันมันมันแบร์อยู่แต่มันมีการพับที่หลังเนี่ย
นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมจับพับปุ๊บไปอย่างนี้
คือทางเจ้าหน้าที่อธิบายว่ามันพับตั้งแต่แรก มันพับอยู่ เลยต้อง คลี่มันออก
แต่เท่าที่เราดูพนักงานเป็นคนพับ เออ เป็นคนพับไป
อันนี้มันก็ไม่ตรงกันแต่เขาชี้แจงอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะฮะ
อันนี้มันคือก็เนี่ยฮะตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพแล้วกัน
แต่เขายืนยันว่าไม่มีธนบัตรอยู่ในมือของพนักงาน อืม
นะครับยืนยันว่าการรับพนักงานเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ย
ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องมีระเบียบขั้นตอนที่เข้มงวด
มีข้าราชการซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันให้กับพนักงานด้วยเพราะว่า
เป็นสถานธนานุเคราะห์ซึ่งเป็นของรัฐด้วยนะฮะ
ไปปล่อยเสียงทางด้านของผู้จัดการสถานธนานุเคราะห์หน่อยนะฮะ

คือจากการที่ตรวจสอบเราก็เห็นแล้วว่านับตรงกับที่ปั่นจริงสี่สิบสามใบ
เพราะว่าไอ้การที่เขาบอกว่าเขาพนักงานเราซ่อนเงิน
ดึงแล้วขยำไว้ในมือมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันเร็วมาก
แล้วตอนช่วงที่จังหวะน้องเขามันปั่นแล้วก็อีกมือมาเกาพุง
มันก็ไม่มีอะไรในมือพร้อมพร้อมตรวจสอบครับ
ทางทางน้องเองเขาก็ยินดีตรวจสอบเพราะเพราะว่าเขาบริสุทธิ์ใจ
แต่ทางน้องเขาบอกเขาเคยเห็นในคลิปวิชาชีพทำเราบอกทางเราไม่ใช่วิชาชีพ
เราเป็นรัฐงานของรัฐทำงานปกติทุกคนก็ทำงานเป็นปกติ
ไม่ได้พอเข้าไปแล้วก็ทำงานปกติ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเงินมันหล่น
เวลาเห็นต้องเห็นที่พื้นอยู่แล้วมันไม่มีครับ
ผู้จัดการยืนยันแบบนี้เราให้คุณผู้ชม ดูภาพอีก ครั้งหนึ่ง เป็นภาพสโล คือ จากการที่ตรวจสอบเราก็เห็นแล้วว่า
เพื่อเป็นการยืนยันตามคำพูดของท่านผู้จัดการว่า ถึงแม้จะพับ
แล้วเขาก็คลี่ออกเหมือนเดิมเห็นไหมฮะ
แล้วเหมือนเงินมันก็อยู่ที่มือเขาเหมือนเดิมเพื่อเป็นการยืนยันว่า
พนักงานเอาเงินคลี่ออกแล้ววางไว้ที่โต๊ะแล้วก็นับปึ๊งต่อไป
เขายืนยันว่าพนักงานไม่ได้เอาเงินไป ในมือมันก็ไม่ได้เห็นชัดว่าเขากำเงิน
หรือไปโยนทิ้งใต้เก๊ะมันก็ไม่มี นะฮะก็เขาบอกว่าเขาเป็นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่ะ
ของพนักงานก่อนรับเข้ามาทำงานแล้วทุกคน นะผู้จัดการยืนยันแบบนี้ว่าไม่มีนะ
เงินไม่ได้อยู่ที่มือของพนักงานคนนี้ถึงแม้มันจะมีการพับการคลี่
แต่ว่าก็วางไว้ที่โต๊ะเหมือนเดิมแล้วก็เอาใส่เครื่องไป ค่ะ นะฮะอันนี้ทีนี้ตำรวจเองก็ต้องเรียกมา
เรียกพนักงานในคลิปนี้มาสอบปากคำพนักงานเองก็ยืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมดังกล่าว
ไม่ได้เอาเงินของลูกค้าไป ลูกค้าอาจจะเออลืมหรือเปล่า เออนับไม่ครบหรือเปล่า
หรืออย่างไรก็ตามทีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อไป
โอเคมันมีการพับการคลี่แต่ว่ามันก็อยู่ในกองบนโต๊ะเหมือนเดิม
อะไรแบบนี้นะฮะก็ว่าไปตามกระบวนการแล้วกันนะฮะ